ข่าวที่เราเล่าไปเมื่อวานกรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ขอความช่วยเหลือค่ะ
ขอให้ช่วยขนขยะที่คุณยายของเธอเก็บเอาไว้เนี่ยนะคะช่วยช่วยจัดการให้หน่อย
วันนี้นี่ วันนี้วันนี้ไปตามนัดนะคุณนัทพงศ์
เมื่อตอนเช้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครนนทบุรีไปเลยค่ะ
ไปทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเครื่องมือนะคะมาช่วยขนขยะที่เห็นอยู่นี้
กองสุมสูงถึงสองเมตรอยู่ในบ้านของคุณยายพยุงนะคะ
ในซอยทรายทองที่จังหวัดนนทบุรีคือหลานเนี่ย ไปขอโพสต์ขอความช่วยเหลือ
หน่วยงานมาช่วยเก็บขยะด้วยเพราะว่าปัจจุบันคุณยายซึ่ง
ก่อนหน้านี้มีอาชีพเก็บของเก่าตอนนี้ท่านก็ป่วยเดินไม่ได้
ก็ไม่สามารถเอาขยะที่เก็บมาไปขายได้มันก็ล้นบ้างอย่างที่เห็นนะคะ
นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี
บอกว่าเอาเครื่องมือกับคนงานมาจัดเก็บขยะออกเกือบหมดแล้วค่ะ
เพื่อให้เกิดสุขอนามัยที่ดีในชุมชนแล้วก็เป็นการป้องกันที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นได้ด้วย
ก็จะทำให้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงเดือดร้อนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ใช้รถบรรทุกขนขยะทั้งหมดสองเที่ยวด้วยกันเพราะว่าเยอะนะคะ
ซึ่งไม่ได้มีแค่ด้านนอกเท่านั้นนะคะในบ้านก็ยังมีขยะอยู่อีกมากด้วย
หลังจากที่ขนขยะไปทิ้งพื้นที่ก็ดูโล่งนะคะ
สะอาดสบายตาครอบครัวก็ยินดีแล้วก็บอกว่ารู้สึกขอบคุณทางเทศบาล
ที่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ
เพื่อสุขอนามัยด้วยนะคะนี่คือสภาพหลังจากที่เก็บขยะออกไปแล้ว
ข้างนอกเนี่ยสูงสองเมตรเลยทีเดียวนะคะ อืม สองเมตรท่วมหัวผมอีกนะเนี่ย